รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบ
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะฮะคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์นะครับหกสิบนาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับวาไรตี้ของเราในค่ำคืนนี้ อยากให้ท่านผู้
ชมจับตาดูให้ดีๆเพราะแขกรับเชิญของเราเป็น
ซึ่งเขาวาดภาพลายไทยครับโดยไม่ต้องร่างแบบไว้ก่อน
วาดได้โดยไม่ต้องเรียนวาดภาพมาก่อนเลย
ที่สำคัญเขาเริ่มวาดภาพรายไทยได้ตั้งแต่อายุสองขวบ

ถูกต้องนะครับฝีมือดีถึงขนาดนี้นะครับ
เรียกว่าครูบาอาจารย์ทางศิลปะนะครับ
ยังต้องยอมรับถึงความมหัศจรรย์พันลึกเกินเด็กของเด็กคนนี้นะครับ

ยังมีเรื่องของความอัศจรรย์อีกมากมายเลยครับ

เชื่อว่าน้องเนี่ย ไม่ใช่เด็กธรรมดา
แต่เป็นเด็กที่ถูกส่งมาจากข้างบน
เพราะมีเรื่องราวอัศจรรย์ตั้งแต่น้องยังไม่เกิดเลยพี่
จนกระทั่งเกิดมาน้องก็ไม่ยอมกินเนื้อสัตว์

เราไปคุยกับพวกเขาเลยครับขอต้อนรับ
น้องภูผาเด็กชายปรวุฒิครับ
จิระมิตรมงคลและแม่ไก่สาลินีอินไข่ครับ
เชื่ออย่าลบหลู่ คุณแม่กับน้องภูผานะฮะ

เชิญครับ ภูผาเป็นหนุ่มแล้ว

ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ สิบขวบครับ

น้องภูผาต้องเป็นคนเลือกเองว่าจะวาดภาพไหนให้
จะวาดตาม น้องจินตนาการ ตามที่น้องจินตนา
แล้วก็ดูเองว่าอยากจะวาดแบบนี้ให้
บางทีแม่มองว่าการที่เราไปให้เขาทำอย่างนี้มาก

เขาจะแย่เองเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเหมือนกับน้อง ประมาณนั้นใช่
น้องเขาจะใช้เหมือนเซนต์ของเขาในการมองคน

แต่มาปัจจุบันนี้ถ้าเกิดการใช้เซนส์หรือใช้พลังมาก

ซึ่งปกติพี่ก็สัมภาษณ์จิตกรมาเยอะ

ถามว่าหนูอายุตอนนั้นแปดขวบ
วาดภาพเหล่านี้ไปเอาแบบมาจากไหนลูก
ไปจำมาจากวัดวาอารามหรืออะไร
ไม่อะ ไม่ได้จำมาจากไหน

อะและอย่างเรื่องเนี้ยพระราหูอันนี้เป็นเรื่องราวอะไรน้องภูผา
ชื่อภาพชื่อเทวสการะพุทธชั้นดาวดึงส์ครับ

รูปเทวาสักการะพุทธะชั้นดาวดึงส์

คือเทวดาอย่างเงี้ยครับไปสักการะพระพุทธเจ้าชั้นดาวดึงส์ครับ

แล้วคิดอะไรอยู่นี่ ถึงวาดรูปนี้ขึ้นมา

รู้ประวัติไหมลูกว่าประวัติรูปนี้เขามีมาเป็นยังไง
ก็รู้ว่าเทวดาหรือว่าพระราหูอะไรก็จะรู้แค่นี้
ส่วนอื่นก็จะจินตนาการออกมาเองหมดเลยครับ

เมื่อกี้นี้ที่ผมถามคุณแม่ไปเรื่องของเอ่อที่มีคนออเดอร์ภาพของน้อง ภูผาเนี่ย ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยราคารูปของน้องประมาณเท่าไหร่ต่อหนึ่งรูป
ปกติก็คือเริ่มตั้งแต่ แปดพัน คือไม่ได้รวมก่อน
แต่ถ้าเกิดว่าหมื่นขึ้นไปก็คือมีมีกรอบด้วยอะไร

แต่เห็นว่าเงินที่ขายภาพ ภูผาเลือกที่จะเอาเงินไปทำบุญด้วย

ที่เด็กพิการก็จะเอาไปเลี้ยงอะไรอย่างนี้ครับ

เขาจะเป็นคนกำหนดเลยว่าแม่แบ่งเลยนะภาพนี้แบ่งออกสองพัน
แต่ละภาพเขาจะเจียดเงินออกมาเองแล้วใส่กระปุก
จะมีการเอาไปสร้างโบสถ์หรือสร้างสิ่งต่างที่เป็นประโยชน์
หรือว่าจะรวมกันเอาไปเลี้ยงเด็กพิการอะไรอย่างนี้
เราไปบริจาคตามที่ต่างที่เขาจะต้องมีประโยชน
คือถ้าได้เงินมาปุ๊บสมมุติได้มาหมื่นนึงปุ๊บ

ก็คือว่าถ้าได้เงินเยอะก็จะแบ่งประมาณครึ่งหนึ่งประมาณนี้ครับ

กวนเกษียณสมุทรแล้วหนูไปเอาจินตนาการมาจากไหนลูก
ก็รู้ข้อมูลแล้วก็เคยเห็นแล้วจินตนาการออกมาเองครับ

อันนี้ไม่มีค่ะน้องไว้โชว์แกลลอรี่

อันนี้ชื่อภาพชื่อทางเลือกครับ

ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่าทางธรรมครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ยึดติดครับ

ยึดติดกับราคะโทสะโมหะครับ

ก็จะเป็นอันนี้ก็คือให้ทานครับ

แล้วก็บัวสามดอกนี่ก็เป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
แล้วก็ที่สุดก็คือสำเร็จเป็นพระอริยสงฆ์

ถึงกัญชัยทั้งหลายเนี่ย

ก็เป็นคนครับอันนี้เป็นคนดีแล้วก็คน

โดนมารกลืนกินเข้าไปก็คือโดนความโลภความโกรธอะไรอย่างนี้กลืนกินเข้าไปค่ะ
ขายไหมอันนี้ ไม่ขายภาพนี้แหละครับ
พระพิฆเนศนอนเอกเขนกครับ
ทำไมต้องนอนเอกเขนก ห้าเสียนเหมาะกับที่ ค่ะมีห้าเสียน
ดำเลย พี่ซื้อต้องขาย เพราะเขาเตรียมมาอยู่ เขารู้ เขาบอกเขาจะเตรียมภาพเนี่ยเดี๋ยวพี่มดดำต้องถามซื้อ เขารู้ พี่มดดำต้องถามซื้อก็

แล้วก็ขอโทษนะครับเราคงต้องพูดในมุมความเป็นจริงนะฮะ
เราอัดเทปต่อกันเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะไม่ได้ดูเทปนั้นด้วย
ปรากฏว่าน้องนำภาพนี้มาด้วยพอดี
แล้วก็บอกว่าพี่มดดำต้องถามถึงภาพนี้แน่
เป็นภาพขององค์พระพิคเนตห้าเสียน

โอเคภาพนี้จะบ่งบอกถึงอะไรอีกบ้างครับ
ก็คือรูปนี้ก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ก็จะเป็นอาหาร
แล้วก็มีคนเกื้อกูลช่วยเหลือก็คือเป็นบริวารเป็นพญานาคกับหนูครับ
โอเค อะภาพนี้
ภาพนี้ก็หมายถึงวัฏจักรครับการเวียนว่ายตายเกิดก็คือ
อันนี้ก็กำลังจะเกิดครับอันนี้ก็เจ็บแล้วก็ก็เจ็บก็รวมกับตายไปเลยครับ
ภาพนี้มีที่มาที่ไปเคยส่งเข้าประกวด

กรรมการไม่เชื่อว่าเด็กวาดครับ ตอนเจ็ดขวบ

ภาพนี้ถูกวาดขึ้นมาตอนอายุเจ็ดขวบ

เป็นภาพแรกของน้องภูผาแล้วก็ได้มีการส่งเข้าประกวด
แต่สุดท้ายกรรมการเอากลับออกมาไม่เชื่อว่าเด็กวาด

แล้วตอนนั้นที่ไม่ได้รางวัลน้องภูผารู้สึกยังไงบ้าง?

อำนาจแล้วก็บารมีอะไรประมาณนี้ครับ

นี้เป็นภาพของคุณหนุ่มกัญชัยครับ

จะเขียนไว้เลยว่าสิบสี่เมษายนปีสองพันห้าร้อย
ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์

ตอนนั้นเนี่ยน้องยังยังไม่ได้วาดตามที่คนขอ
แต่จะวาดจากเซนต์ของตัวเองว่า
เขาเห็นใครแล้วคนไหนจะได้ภาพอะไรไป
แล้วน้องก็กำหนดภาพนี้มาให้ผม
หลังจากนั้นเสร็จก็มีการถ่ายภาพนี้ส่งมาให้
ว่าพี่หนุ่มภาพนี้เสร็จแล้วนะ

จนกระทั่งหนึ่งปีเนี่ยเขาเอามาให้วันนี้

คือจริงแล้วภาพนี้น้องวาดเหมือนเตรียมเอาไว้
แต่ก็คุยกันว่าเดี๋ยวถ้าเขามีโอกาสจะได้ออกเนี่ย
ก็เดี๋ยวทีมงานคงได้โทรมาเอง
พูดเสร็จปุ๊บทางรายการก็โทรกลับมาเลยว่า

ภูผามันจะเสร็จแล้วก็เตรียมจัดให้พี่เขาได้เลย

พี่มดดำน่าได้รูปแบบนี้ประมาณนี้

ไว้ในห้องพระดีกว่าครับ โอเค

จะไว้ที่ไหนก็แล้วแต่สามแสนครับ

น้องภูผาเขาไม่ได้วาดเก่งวาดสวยอย่างเดียวใช่ไหม
น้องภูผาไม่ได้แค่วาดภาพสวยอย่างเดียวนะฮะ
ยังวาดเร็วแล้วก็วาดแบบพิษดารคือวาดแบบกลับหัวได้ด้วย
ทำไมถึงวาดภาพแบบกลับหัวได้ล่ะลูก

ไปหลายคนคงอาจไม่เชื่อ
เอาอย่างนี้วันนี้เราจะให้น้องภูผาเนี่ย
ลองวาดภาพกันให้ชมแบบสด
แต่ต้องวาดแบบกลับหัวด้วยนะ

วาดพระพิคเนตกับหัวรวมถึงเดี๋ยวจะมานั่งคุยกันด้วยนะครับว่า
ที่มาที่ไปของน้องภูผาเนี่ยเป็นยังไง
แล้วทำไมคุณแม่ถึงคิดว่าข้างบนก็ส่งน้องลงมา

ท่านผู้ชมฮะคืนนี้อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนโดยเด็ดขาด